เมื่อกี้ไปร้านไก่ย่างแล้วเดี๋ยวพาไปร้านต่อไปบอกเลยว่า
โอ้โหบอกนี่คือเมนูที่แปลกตาแต่สร้างยอดขายได้ปังมาก
ส่วนจะเป็นเมนูอะไรติดตามในช่วงตลอด กินตลอดกิน

ย่างแล้วพันอยู่กับ

เป็นไส้ยัดตะไคร้ยัดไส้อะ
ไม่เคยเห็น แบบนี้ ฉันพูดถูกปะเนี่ยตะไคร้ยัดไส้ถูกเนาะ
ตะไคร้ยัดไส้ ตะไคร้ยัดไส้เออ

มันมันเข้ากันมากอะมันสมุนไพรอะใช่ไหมแล้วถ้ามันจะเข้ากว่ามันต้องมีอะไร โอ้มันต้องมีน้ำลำไย
จะบอกเลยว่ามันน่ากินน่าทานมากๆนะคะเขามีหลายรสชาติคุณเห็นไหมมีรสเผ็ดมีรสลาบมีรสออริ
จินัล ไม้ละสิบบาทคุณ ใช่ไส้ย่างยัดตะไคร้ของทางร้านเนี่ยนะคะ เฮ้ยดีอะ ไม้ละสิบเหรอ
เขาจะนำไส้แก่ของหมูเนี่ยมาหมัก
แล้วก็นำตะไคร้มายัดไปด้านในไส้ของหมู

และเพิ่มกลิ่นหอมด้วย
กลิ่นย่างของไส้ย่างเนี่ยนะคะ
ตลบอบอวนตลาดโอ้โหใครไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
เจ้าของร้านค่ะคุณพิญญาดาชัยชนะ
เขาบอกว่าแต่ละวันนี้เขาขายดีมากนะ
เพราะว่าราคาไม่แพงด้วยไม้ละสิบบาท
และที่สำคัญลูกค้าติดใจในรสชาติของน้ำจิ้ม
จุดเด่นของเขาอย่างที่เมื่อกี้ดิฉันเห็นน่ะ

เข้ากับไส้ย่างได้เป็นอย่างดี
ขายได้กำไรก็ตกอยู่ที่แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทต่อวันเลยนะ

ชื่อว่าร้านลาบต้มไส้ย่างยัดตะไคร้

เปิดขายทุกวันด้วยนะคะอยู่ที่ตลาดนัดประสบโชค
ในพื้นที่หมู่สิบบ้านคลองรังตำบลท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจินบุรี

เปิดเก้าโมงถึงสามทุ่มเลยนะคะ

อยากจะสั่งไว้สักยี่สิบไม้

เนี่ยสั่งเอาไว้สักหลายไม้นะ

ชื่อลาบต้มแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเอาลาบมาต้มนะ

ไส้ย่างกับตะไคร้แซ่บ

กินอะไรอุ่นคือรสมากจริงนะ